ผู้ชมครับมาดูตรงนี้หน่อยนี่ก็หัวร้อนเหมือนกันนะฮะ
หนุ่มใบเกอร์คนหนึ่งฉุนที่ถูกบีบแตร่เตือนนะฮะ
ไม่พอใจตามไปตบเขานะครับทุกผู้ชมครับ

เราเขามีแตงอยู่ ไปขึ้น
นี่ค่ะ คือกลางดึกคืนยี่สิบหกที่ผ่านมายี่สิบหกมีนาคม คือประมาณว่าไปถูกบีบแตร่เตือนว่าขี่รถเนี่ยสวนเลนย้อนทางมาหรือเปล่า
แล้วก็เลยไล่ตามเข้ามาแล้วเนี่ยฮะมาตบเขาแบบทำร้ายเขาตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ คือต่อให้คุณถูกทางคุณก็ทำอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ท่านผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยคือฝั่งที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นชายอายุห้าสิบปีคนหนึ่งนะครับเข้ามากับลูกสาวนะครับ
ผู้เสียหายเสื้อเทาแขนกุดนะฮะลูกสาวนี่สวมเสื้อสีดำนะครับที่ยืนอยู่ท้ายรถนะครับจักรยานยนต์อีกคันนึงเนี่ย คือคันที่เขาเป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาขี่ซ้อนกันมาจะกลับบ้าน
แล้วมาเจออีกคันหนึ่งก็คือใบเกอร์หัวร้อนเนี่ยซ้อนสามมาเหมือนตอนที่ขี่ไปอะ ชายสองหญิงหนึ่งไม่สวมหมวกกันน็อกด้วย ค่ะ
แล้วขี่ไล่ตามมาตบเขานะครับ แล้วก็ต่อยด้วยนะฮะ จนสุดท้ายเนี่ยต้องมีคนมาห้ามกันแล้วไอ้พวกนี้ก็ขี่จักรยานยนต์หนีหายไป

ระหว่างทางที่กำลังจะเลี้ยวขวาผ่านแยกประทุมวัน

มีจักรยานยนต์คู่กรณีเนี่ยขี่มาจากอีกฝั่งนึง
แล้วมาเบียดเลนของคุณธเนธ
คุณธเนธก็กลัวว่าจะชนกันก็บีบแตร่เตือนไปครั้งหนึ่ง
กลายเป็นว่าคู่กรณีไม่ยอมหลบ นี่ฮะบาดแผลบาดเจ็บเมื่อสักครู่นะฮะ
คือคู่กรณีไม่ยอมหลบนะครับฝั่งของคุณธเนธเนี่ยต้องยอมหลบให้
นี่ฮะแผลที่หน้านี่นะครับ ทีนี้พอยอมหลบให้แล้วเหมือนคู่กรณีจะขี่รถผ่านไปนะ
กลายเป็นว่า เลี้ยวรถกลับมาฮะ แล้วก็มาเจอกันตรงนี้ มาดักตรงนี้นะครับ
แล้วก็ลงมาทำร้ายแบบนี้ครับจนใบหน้าฟกช้ำนี่แผลแตกนี่เย็บไปสี่เข็มนะครับ
หลังจากเกิดเหตุก็ไปทำแผลที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ไปแจ้งความที่สอนอปทุมวันแล้ว
คุณธเนศยืนยันว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปัญหามาก่อน
ที่บีบแตรก็เพื่อเตือนไม่ให้เกิดอุบัติเหตุไม่ให้ชนกัน
เห็นขี่แบบสวนเลนมาไม่ได้ต้องการหาเรื่องอะไรเลย
ก็มีรถมอไซค์เหมือนกันนะครับขี่ย้อนสอนมาผมก็เลยบีบแต่ไปให้เขาหลบเขาไม่หลบ
ผมก็ขี่รถไปติดไฟแดงแล้วเขาก็ขี่ตามมาแล้วก็มาโวยวายโวยวายแล้วก็มีชกต่อยกันตามคลิปนะครับ
ก็เขาขี่กินเลนมา เขามาอยู่ในเลนของเขาผมก็กลัวมันจะชนกันผมก็ให้สัญญาณ อ่า
ลักษณะขี่กินเล่นกันจะเบียดกันก็เลยบีบแตร่เตือนกัน
ค่ะบีบแต่ก็ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ
ตายแล้ว แล้วซื้อรถจะทำยังไงคุณเขียนมาสอน
อยู่ยากจังเลยค่ะชีวิตนี้
บอกไม่เอาแตรได้ไหมเขาจะลดราคาค่ารถให้
ไม่ต้องติดแตรให้ ไม่ได้ใช้
พื้นที่ตรงนี้เราก็เลยลงพื้นที่ไปหน่อยนะฮะช่วงกลางวันนะครับ
แถวนี้นะครับเป็นถนนพระรามหนึ่งช่วงหน้าห้างสยามพารากรค่ะนะ
มุ่งหน้าไปทางแยกประทุมวันนะครับพารากรจะอยู่ขวา

ถนนเส้นนี้ถ้าขับไปยังสะพานหัวช้างเนี่ยเขาบอกต้องเบี่ยงขวาเพื่อเปลี่ยนช่องทางจราจร
มันจะมีรถอีกฝั่งหนึ่งขับมาจากสะพานหัวช้างจะสวนเลนมาหนึ่งช่องจราจร
ก็เลยไม่รู้ว่าที่เขาไปเจอกันในคืนวันนั้นเนี่ย

แต่มันแหม่มันก็ไปทำร้ายกันแบบนี้ไม่ได้อะใช่ไหม
สนปทุมวันบอกว่าเดี๋ยวจะตามตัวคนที่ก่อเหตุแล้วก็เรียกมาสอบปากคำนะครับทุกผู้ชมครับ